เชื่อหลายคนมีการทำกับข้าวในครัวมีการเปลี่ยนทางแก๊ส
แต่ว่าคุณลุงคนนี้ไปใช้หลานเปลี่ยนถังแก๊ส
แล้วเหมือนไปหมุนหัวปิดล็อกแก๊สเนี่ยมันไม่แน่น
สุดท้ายไฟไหม้บ้านแบบนี้
คือแก๊สอะเนอะมันก็มีความปฏิกิริยา

มันสามารถที่จะติดไฟได้มันก็เลยเกิด เหตุการณ์แบบนี้ตอนสามทุ่มครึ่งที่ผ่านมาของเมื่อวานนะที่บ้านพักอยู่ที่ตำบลทุ่งนางามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีครับเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ขนาดใหญ่ไฟโหมไหม้แรงเลยดูสิไม่เหลือบ้านให้อยู่แล้วครับมอดแบบนี้เหลือแต่เสาปูนเนี่ย ดู สิไม่เหลืออะไรเลยครับ เเออโอ้โ ห ไปทั้งหลังเลยอะ ค่ะ ออใช้ เวลาฉีดน้ำประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่ก็คุมเพลิงได้ไหมคุมได้แหละแต่มันไม่เหลืออะไรแล้วครับนะช่วยชาวบ้านช่วยกันนำภรรยาของเจ้าของบ้านออกมาค่ะ
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าเธอตกใจทำอะไรไม่ถูกเธอก็อิดโรยสภาพเหมือนแบบสติหลุดเป็นลมกันไปต้องหอบหิ้วไปส่งโรงพยาบาลทีนี้เจ้าของบ้านคือนายสำเนาอายุหกสิบแปดปีบอกว่าสองทุ่ม ให้หลานชายออกไปเปลี่ยนถังแก๊สให้หน่อยสิเนี่ยไปเปลี่ยนถังเก่ามันหมดเปลี่ยนเอาอันใหม่ให้
หน่อยหลานก็อะขันหัวแก๊สเหมือนขันไม่แน่นนะครับตัวเองก็เออเข้าเข้าไปช่วยขันกันใหม่สุดท้ายลองเปิดดูพึบเลย คือขนาดลองไปช่วยแล้วนะแต่เหมือนแบบยังไงก็ไม่รู้มันพึบแล้วมันก็ระเบิดไฟลุกไหม้แบบนี้เลย โชคดีตัวเขากับหลานกับภรรยาเนี่ยปลอดภัยตอนนั้นที่ทำได้คือเออพอมีสติวิ่อุ๊ย ค่ะอืม งไปเอาผ้าชุบน้ำไปโปะที่ถังแต่มันยัง ลุกไหม้อยู่ทีนี้มันลามเร็วมากเพราะบ้านเป็นไม้ไงตัวเองกับภรรยาทำไงดี ค่ะ
สาเหตุคือพอมันขันไม่แน่นแล้วไปจุดมันก็เลยเกิดการทำปฏิกิริยากัน
มันก็เลยไฟไหม้อุเดชบุญมันไม่ระเบิดใส่ตอนนั้นเลยเนอะ

เพราะว่าถูกไฟไหม้วอดไปแล้วนะครับ
แต่ว่าคนทั้งสามคนก็ปลอดภัย
ฐานเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เออเคราะห์ดีไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตายคุณผู้ชม